รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

ก่อนที่จะยุติความสัมพันธ์กับคุณแม่

ก็รู้สึกเสียใจเศร้าแล้วก็อึ้งแล้วก็เราก็ไม่พูดอะไรเลย

ก็ค่อยปลอบใจว่าไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เอาน้ำให้กินนวดให้แม่อะไรอย่างนี้ครับ

คอยบีบขาคอยนวดให้แม่ให้ยาย ทำให้ทุกอย่างที่เขา ทำได้ค่ะ ครับ ต้องมีสักวันต้องมีส
วันท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กติกาการแข่งขัน
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ

ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักของเราทั้งสองคนนะครับ
ก็กลับมาตามสัญญาของเรานะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงแบบนี้นะครับ

กับเราในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง สู้ชีวิต

ให้กับเยาวชนของชาติกันบ้างนะครับ
เพราะว่ามีสมัครกันเข้ามามากมายเหลือเกินนะครับ
ในตอนที่ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว ถึงจะเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วค่ะ
แต่เงินรางวัลไม่เคยเล็กค่ะ
ร้องได้ครบสิบเพลงหยิบไปเลยค่ะ
หนึ่งล้านบาท

ปีมานี้ไม่เปลี่ยนแปลงมาเลยนะครับ

ร้องให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงต้นฉบับเท่านั้นเอง
รับไปเลยหนึ่งล้านบาทถ้าร้องครบสิบเพลง
ครั้งที่แล้วค่ะเราอยู่กันกับหนุ่มน้อยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะ

แต่ก็ตั้งใจเหลือเกินที่อยากเห็นคนในครอบครัวสุขสบายค่ะ
คุณผู้ชมค่ะไปย้อนดูภาพเรื่องราวชีวิตของน้องกันก่อนค่ะ

ผมชื่อเด็กชายดิลิกนามสกุลบุษบ
อายุ สิบสาม ปี อยู่ชั้นม หนึ่ง โรงเรียนเมืองเจ็ด จังหวัดชลบุรีครับ
ที่บ้านผมอยู่ด้วยกันสี่คนครับ
มีผมน้องชายแม่แล้วก็ยายครับ
พ่อผมชื่อโก๊ตบุษโศกอายุ หกสิบสาม ปีครับ

พ่อผมเลิกกับแม่มาห้าปีแล้วครับ
ตอนนี้ได้ข่าวมาว่าพ่อพิการครับ

ถ้าพ่อดูอยู่นะครับก็อยากจะบอกพ่อว่าคิดถึงมากครับ
ก็ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงนะครับ
แม่ผมชื่อกิ๊กครับ อายุ สามสิบสาม ปี ป่วยเป็นโรคความดันครับ
เวลาเหนื่อยมากๆรีดผ้ามากๆซักผ้ามากๆอย่างเงี้ยเหงื่อแตกอะน่าจะมืดครับเหมือนจะเป็นลมอะครับ
แม่เลิกกับพ่อน้องดิลิกได้ประมาณห้าหกปีแล้วค่ะ
เขาคิดว่าตัวเขาแก่ตกงานไม่มีเงินส่งให้ลูก
เขาก็เลยขอเลิกกับเราแต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ
เขาบอกว่าให้เราสามารถไปมีคนใหม่
เพื่อจะดูแลตัวเราและตัวลูกเราได้ค่ะ
อึ้งแล้วก็เศร้าเราก็เลยต้องเลี้ยงลูกอย่างนี้
ยายผมชื่ออันอายุ ห้าสิบสอง ปีครับ
ป่วยเป็นไขมันเข่าเสื่อม
ไตเสื่อมแล้วก็ความดันครับ
ถ้าเดินมากๆเกิดอาการปวดเข่าค่ะ

เวลายายทำงานเหนื่อยก็สงสารครับเพราะว่าเขาเป็นหลายโรคครับ

แล้วชอบแบบมีอะไรช่วยเหลือชาวบ้านอย่างนี้.
เหมือนกับใครทำอะไรหนักมา
แกก็จะช่วยฮิ้วช่วยอะไรทุกอย่าง
ส่งผ้าทำงานบ้านทุกอย่างค่ะ

น้องชายผมชื่อเดนิสบุโซค่ะ

น้องก็เรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งครับ

ตกซ้ำชั้นครับโดนเพื่อนล้อ

ผมคิดแล้วว่าวิธีนี้ช่วยให้น้องผม
เรียนหนังสือเก่งขึ้นแล้วก็
อาจจะไม่เป็นปมด้อยอีกต่อไปครับ

อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรนาจอมเทียน

แต่ถ้าเกิดซักรีดชิ้นละสิบบาท
แต่ถ้าเกิดเจ็ดสิบชิ้นห้าร้อยครับ

เวลาที่บ้านผมไม่มีเงินนะครับ

เขาบอกว่าเขาก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันครับ

ก็ภูมิใจครับที่ร้องเพลงเปิดหมวกได้ครับ

เพื่อช่วยหาทุนการศึกษาทั้งบ้าน
ช่วงนี้กิจการก็ไม่ค่อยมีลูกค้ามาซักผ้า

ผมอยากได้เงินรางวัลไปให้น้องเรียนพิเศษเพิ่มเติมแล้วก็ซ่อมแซมหลังบ้านของผมแล้วก็เป็นทุนการศึกษาครับผมอยากพาน้องไปหาหมอครับเพราะว่าคุณครูแนะนำให้ไปหาหมอตรวจเช็คสมองดูครับเผื่อจะได้ช่วยทันว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ เวลาเพื่อนล้อเราปลอบน้องว่าไงบ้าง ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าทุกคนแถวนั้นก็ต่างมีปมด้อยกันหมดพ่อแม่ทิ้ง อะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้ พี่ดีริกมา
เพื่ออยากจะหาเงินไปเป็นค่าติวคุณครูให้กับเดนิสอยากจะบอกอะไรพี่ชายเราบ้าง ดิเรกเดนิสรักดิเรกมากเลยรักมากๆดิเรกสู้ๆ ดีริกครับต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ หกหมื่นบาทครับ หกหมื่นบาทครับ หกหมื่นบาทนี้เอาไปทำอะไรบ้างครับดิริก เอาไปให้น้องเรียนพิเศษแล้วก็เป็นทุน

ที่จะต้องมายืนบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้นะครับวันนี้เป็นครั้งที่สามกันแล้วเป็นไงครับยังตื่นเต้นไหม ยังคงตื่นเต้นอยู่นะดีมากใช้ความตื่นเต้นให้เป็นประโยชน์เราจะได้เรียกว่ามีพลังอยู่ตลอดเวลา ตื่นเต้นค่ะ วันนี้ก็เช่นเดิมครับมากับครอบครัวนะครับนั่งอยู่ด้านล่างแล้วครับ ครับขอต้อนรับคุณแม่กิ๊กนะครับ

นอกเนี่ยแน่นอนทั้งคู่ดูออกอยู่แล้วว่าเป็นลูกครึ่งน้องเป็นลูกครึ่งประเทศอะไรครับลูก

คุณพ่อณตอนนี้อยู่ที่ไหนลูก

ปกติเนี่ยยังไงครับคุณพ่อจะไปไปมามาไหมหรือไม่
ก็นานทีสองปีครั้งครับ

ครั้งล่าสุดค่ะคุณแม่ค่ะที่เด็กได้เจอคุณพ่อ
สงการเมื่อสองปีที่แล้ว
ส่งกันเมื่อสองปีที่แล้วณตอนนั้นเลิกกันหรือยัง

ก่อนที่จะยุติความสัมพันธ์กับคุณแม่

เผื่อจะมีคนใหม่เข้ามาแล้วเลี้ยงลูกกับเราได้

เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าตกงานเหรอคะ
ใช่เขาตกงานแล้วเขาก็เหมือนหลังเขาไม่ดี

นั่นก็หมายความว่าคุณแม่จะต้องเลี้ยงสามีด้วย ใช่
เขาก็เลยคิดว่าเขาเป็นภาระแน่เลย
เขาก็เลยขอสละเรือลำนี้

คุณแม่ฟังอย่างนั้นแล้วรู้สึกยังไงฮะ
รู้สึกเสียใจเศร้าแล้วก็อึ้ง

ตกใจไหมอยู่ดีสามีบอกว่า
เธอฉันจะหยุดเป็นสามีภรรยากับเธอแล้ว

คุณแม่ไม่นอนร้องไห้ตลอดเลยเหรอคะอย่างนี้

แล้วพอเห็นหน้าลูกเราก็มีกำลังใจ
เราก็ร้องไปก็เท่านั้น

ก็ค่อยปลอบใจว่าไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็เอาน้ำให้กินนวดให้แม่อะไรอย่างนี้ครับ

ชื่นใจไหมคุณแม่เวลาเราเศร้าแล้วเขาเข้ามาปลอบโยน

คอยบีบขาคอยนวดให้แม่ให้ยาย
ทำให้ทุกอย่างที่เขา ทำได้ค่ะ ครับ
แล้วตัวดีริกเองเนี่ย เคยติดต่อกับคุณพ่อบ้างไหม

ก็ใช้เป็นวีดีโอคอลไปอย่างนี้เหรอ?

โทรไปหาคุณพ่อคุยอะไรกับคุณพ่อบ้าง
ก็สบายดีไหมเป็นยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับ

แล้วดิริกเห็นคุณพ่อร้องไห้แล้วรู้สึกยังไงลูก
ก็สงสารพ่อครับที่พ่อเราแก่แล้วครับ
คุณพ่อก็อายุค่อนข้างมากนะหกสิบกว่า นะครับ
ก็เป็นเหตุผลนะฮะเรื่องเรื่องแบบนี้ก็เป็นเหตุผลของแต่ละครอบครัวกันไป
แต่ว่าคนที่อยู่ก็ต้องสู้กันต่อไป
ค่ะนะครับเพราะว่าเราก็ยังต้องกินต้องใช้นะครับ
เด็กต้องโตต้องเรียนหนังสือนะครับ
ยังต้องดำเนินชีวิตกันต่อไปมันหยุดไม่ได้นะครับ
เอาล่ะก็สรุปสุดท้ายครอบครัวก็มีกันอยู่สี่คนตรงนี้
จับมือให้มั่นแล้วก้าวไปด้วยกันมีอะไรก็อย่าทอดทิ้งกันพยุงกัน
คุณแม่คุณลูกคุณยายคุณหลานนะ
จะถามแม่กิ๊กว่าถ้าสามีดูอยู่อยากบอกอะไรสามี
ก็ไม่ต้องห่วง เด็กสองคนนี้เป็นเด็กดีเด็กกระตันยู
แค่นี้แม่ก็ภูมิใจแล้วค่ะที่มีเขาสองคน
ขอบคุณที่เขาทำให้เด็กสองคนนี้เกิดมา

ก็อยากบอกว่าคิดถึงพ่อมากครับอยากให้พ่อสุขภาพแข็งแรงขอให้พ่อหายเร็วนะครับ
น่ารักนะชื่นใจ
ก็มอบแต่สิ่งที่ดีให้กัน
เราก็จะได้รับแต่สิ่งที่ดีก็เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในการก้าวไปข้างหน้าต่อไป
อะไรที่มันไม่ดีไม่อะไรก็เราก็ทิ้งไว้ข้างหลังก็แล้วกันนะครับ
แต่วันนี้ ดีริกต้องมาทำหน้าที่ของผู้แข่งขันทำหน้าที่ของหัวหน้าครอบครัวที่จะทำให้เต็มที่หาเงินได้มากที่สุด
เพราะเป็นโอกาสเดียวแล้วในวัยเท่านี้
ถ้าเป็นโอกาสอื่นต้องรอจนโตเรียนหนังสือเสร็จทำงานทำการถึงจะมีโอกาสที่จะหาเงิน
แต่ตอนนี้เป็นโอกาสพิเศษเพราะฉะนั้นตั้งใจให้ดี
พร้อมไหมครับพร้อมครับถ้าพร้อมเรามาเริ่มการแข่งขันกันต่อในเพลงที่สามแล้วนะครับ
วันนี้ตัวช่วยน้องดีริกยังไม่ได้ใช้เลยนะครับคุณผู้ชมยังอยู่ครบเลยสามแผ่นป้าย
เพลงที่สามครับมูลค่า สี่หมื่น บาทอินโทร มาเลยครับ
ก็เป็นเพลงลูกทุ่งนะฮะที่เรียกว่าเป็นลูกทุ่งแบบว่า เนื้อแท้เลยทีเดียวแต่อาจจะเก่าไปนิดนึง
ดิริกครับเพลงนี้เป็นไงบ้างครับ แทบจะไม่เคยฟังเลย แทบจะไม่เคยฟังเลยครับ ใช่ค่ะ
แสดงว่าเพลงนี้จะเป็นปัญหากับน้องใช่ไหม

ใช่นะครับตอนนี้นะครับก็สามารถที่จะทำ
ได้หลายอย่างอย่างแรกเลยนะครับก็สามารถ
หยุดได้ หยุดก็รับสองหมื่น นะครับไม่แข่งต่อ
แทบจะไม่เคยฟังเลยครับแทบจะไม่เคยฟังเลยครับแทบจะไม่เคยฟังเลยครับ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
ป้ายสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่จะให้ผ่านเพลงนี้ ไปให้ได้ขอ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
ได้สามแผ่นนะครับถ้าเปิดมาแล้วแผ่นแรกช่วยได้ก็ไม่ต้องใช้ที่เหลือนะครับแต่ถ้ามันยังไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้อย่าฝืนร้องไปทั้งทั้งที่ไม่มั่นใจนะครับ แผ่นแรกนะครับดิริกตัวช่วยที่

ริกครับให้เบอร์คนรู้จักใครไว้ครับกับทางรายการ

คุณครูถ้าน้องโทรไปแล้วถามเนื้อเพลงคุณครูบอกแล้วน้องจำได้ไหม
ไม่น่าจะได้ถ้าไม่น่าจะได้

งั้นเราต้องลองเปิดอีกแผ่นหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยโทรก็ได้

ก็บไว้ก่อนไหม นะครับ นะ
เอาละครับเปิดไปแล้วหนึ่งแผ่นนะครับ
ก็คิดว่าน่าจะยังช่วยไม่ได้เพราะฉะนั้นเหลือตัวช่วยใช้ได้อีกสองแผ่นในการแข่งขันนี้
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

เลือกไปแล้วนะครับแผ่นแรกคือแผ่นที่ห้านะครับ
นอกนั้นก็เหลือแผ่นที่หนึ่ง สอง สาม สี่และหกนะครับ
ดีริกแผ่นที่สองที่ดีริกจะเลือกแผ่นไหนครับ

แผ่นที่สี่นะครับก็คือ

ครับตัวช่วยมีอยู่สองตัวช่วย

สิทธิ์โทรหาคนรู้จักยังอยากใช้อยู่ไหมครับ

เพลงอะไรครับเพลงเก่ง เสรีขอพรแม่เลือกเพลงได้นี่รุ่นคุณปู่เลยนะ รุ่นคุณพ่อ เสรีขอพรครับ นี่หน้าฝรั่งฝรั่งนะ

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ

บารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มี วิชา
ให้เสียงกังวานหวานแววดังมีมนตรา
ขอให้เมตตามหานิยม
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน
แขวงเมืองพิจิตรใครเห็นสักนิด
ขอให้ลุ่มหลง
วอหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก
ใครเห็นต้องงง
กราบหลวงพ่อคงลงนั่งจังงัง
เสรีไม่หล่อ
ขอพรต่อหลวงปู่ศุกร์
ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์คลัง
กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี
ที่วัดระฆัง
ขอให้ลูกดังกังวานสักคน
สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบ
แทบบาทพอแล้ว
กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน
วอหลวงปู่ทวดวัดช้างให้
โปรดได้ช่วยดน แฟนๆทุกคน
สงสาร เสรี
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต